ว่าโดนค่าน้ำเนี่ยโอ้โหแพงกว่าปกติ
นี่บ้านนี้นะอยู่กันไม่กี่คนเอง
มีแต่เด็กกับคนพิการปรากฏค่าน้ำที่เคยจ่ายสองร้อย

เขาช็อกเขาตกใจและที่สำคัญ

พอไปถามการประปาการปลาช่วยแก้ไขยังไงดี
เพราะน้ำก็ไม่ได้รั่วแต่ทำไมเก็บมาเยอะขนาดนี้
การปลาปลาบอกว่าผ่อนจ่ายเอานะ
คือยังไงก็ให้จ่าย

บ้านนี้บอกไม่มีเงินจ้ะจะผ่อนจ่ายนะจ๊ะ
คุณผู้ชมไปฟังเสียงความเดือดร้อนของเขาหน่อยฮะ
Chừng nói bạn.
ต้นตีนเลย ครับ ที่ผ่านมา

พี่พี่ก็ไม่จ่าย

นี่บ้านนี้มีคุณพ่อนะ

ทำให้เป็นอมพลึกนอนป่วยติดเตียงมาหลายปีแล้ว

ส่วนลูกสาวก็คือนางสาวเปรมิกานะฮะอายุยี่สิบเอ็ดปีนะฮะ
เป็นตัวแทนของบ้านออกไปร้องเรียน
หลังได้รับบินค่าน้ำของเดือนธันวาคม

ระบุให้จ่ายไม่เกินวันที่ สิบแปด มกราคม

ล่าสุดเป็นหนังสือแจ้งเตือนมาจากการประปา
ขอให้ชำระภายในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม
หากไม่ชำระจะถูกตัดน้ำคุณ
เปรมมิกาบอกว่าโอ๊ยปกติค่าน้ำสองร้อยบาท
หน้าร้อนไม่เกินสี่ร้อยบาทอย่างที่คุณพ่อบอก

จากเธอแล้วก็มีคนป่วยคนพิการเด็กนะฮะ

และในห้องน้ำใช้สำหรับอ่างอาบน้ำนะ

อยากให้การประปาเข้ามาตรวจสอบนะครับ
นำบินไปแจ้งที่สำนักงานการประปา

แต่บอกว่าคนในบ้านเปิดก๊อกทิ้งเอาไว้หรือเปล่า
เธอก็ยืนยันว่าคนในบ้านไม่น่าจะเปิดก๊อกทิ้งเอาไว้
เพราะเธอเป็นคนดูแลปิดน้ำอะไรเองทั้งหมดนะฮะ
สุดท้ายถามว่าการประปาจะให้ทำไง
เธอบอกว่าการประปาบอกว่าต้องผ่อนจ่าย

วันมีแต่เงินค่าผู้พิการ
เงินค่าสวัสดิการของผู้เป็นพ่อไม่กี่ร้อยบาทนะฮะ
แล้วก็มีพี่สาวส่งเงินมาให้บ้างแหละนะครับ

แต่ทีนี้ ห้าพัน บาทใครจะรับผิดชอบ

ทั้งที่ไม่ได้ใช้น้ำขนาดนั้น
เรื่องนี้จึงวอนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ตรวจสอบให้ถูกต้องอีกทีเพราะเธอก็กลัวนะ

เรื่องนี้ต้องตรวจสอบจริงจังนะเนี่ย

เพราะว่าท่อมันรั่วคือท่อมันแตก

ใช่ฮะเอาล่าสุดแล้วกันนะครับ
ผู้จัดการการประปาส่วนภูมิภาคสาขาลำปลายมาตร

ลงพื้นที่มายังบ้านนี้แล้วนะฮะ

จากการตรวจสอบภายในบ้านไม่พบท่อแตกท่อรั่ว
ได้ทำการตรวจสอบมิเตอร์หรือว่ามาดวัดน้ำ

จากการตรวจสอบด้วยวิธีการเทสเปรียบเทียบระหว่างมิเตอร์ตัวใหม่
มิเตอร์ของผู้ใช้น้ำเก่าจำนวนสามรอบ
ผลปรากฏว่ามิเตอร์ยังใช้งานได้ปกติ

สาเหตุที่ค่าน้ำของเดือนธันวาคมปีหกสี่ที่แพงนั้น
อาจจากการเปิดน้ำทิ้งไว้แล้วลืมปิดก๊อกหรือเปล่า

จะลดค่าน้ำให้ครึ่งหนึ่ง
จากยอดเดิมที่ต้องชำระเนี่ย ห้าพันสองร้อยสิบสี่ บาท

แล้วก็ต้องทำการผ่อนชำระตามกำลังที่สามารถจ่ายได้ต่อเดือน

แต่ตามระเบียบไม่สามารถยกเลิกการจ่ายบินดังกล่าวได้
เพราะไม่ได้เกิดมิเตอร์เสียหรือจดหน่วยผิดพลาดของเจ้าหน้าที่
ใช่ค่ะทีนี้คุณเปรมิกาเขาก็เลยบอกว่าก็เดี๋ยวต้องผ่อนแหละ

ปิดก๊อกให้แน่นด้วยนะคะ นะฮะขอบคุณหน่วยงานแล้วกันนะ